รงศรัทธานี่มันแบบปังจริงๆค่ะวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐ

ดังที่เขาไปแบบมูน่ะเขาไปไหว้ขอพรมีใครกันบ้าง
กลุ่มแรกเลยนะคะนี่เลยค่ะแม่มดดำของเรานะคะ
คชาภาพา ไปดู ครั้งที่สองแล้วเธอรอบนี้นะคะ รวบรวมเนี่ยคนดังทั้งนั้นเลยค่ะเหมือนเหมือนพี่มดดำไปหลายรอบแล้วนะ
กรทำไมมีแต่ผู้ชายอะมีพอยต์ชนลสิทธิ์
วุ้นเส้นเขาก็ไป พูดเหมือนอยากไปเหรอ
คืออย่างนี้วุ้นเส้นไปป๊ากันแหมที่นู่นคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งก็ไปเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือวุ้นเส้นนะคะ
จะบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นวุ้นเส้นในลุคแบบนี้เท่าไหร่นะเดินป่าเดินเขา

นะคะงานนี้นะคะเรียกว่าใจสู้มาก
ว่าจะเอวบางร่างน้อยแต่ว่าขึ้นน่ะลำบากนะ เออเขาบอกว่าหนทางเนี่ยลำบากมากเหนื่อยมากนะ
มีอีกคู่นึงคุณผู้ชมอันนี้คู่หวานนะคะไปทะเลเสร็จปุ๊บนะคะ
ดิฉันไปไหว้บ้างนิววงศกรกับน้องนาวที่สานะ

รวบรวมไปกับแก๊งคุณหนิงปณิตามุกดานรินรัก
คุณผู้ชมเดินทางไปไหว้ที่ถ้ำนาคีด้วยเช่นกันค่ะ
บอกเลยนะคะว่าแรงศรัทธาแต่ละคนเนี่ยเต็มเปี่ยมมากนะคะ
อย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะเส้นทางขึ้นเขาเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก
ทั้งปีนนะคะแล้วก็ทั้งหอบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะกว่าจะถึงค่ะ
งานนี้นะคะหลังจากทุกคนได้ไปไหว้ที่ถ้ำนาคีแล้วก็แชร์ภาพสวยๆบรรยากาศวิวดีๆช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ
เรียกว่ามาฝาก เอฟ ซี กันด้วยนะคะก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้โอ้โหความศรัทธา
แล้วก็ที่สถานที่แห่งนี้มีคนไปแบบเช็คอินเยอะมากจริงเลยนะคะ
คือเขาบอกว่าหนทางที่จะเดินทางที่ไปถ้ำนาคานาคีเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์นะ
พิสูจน์มิตรภาพพิสูจน์รักแท้เพราะมันไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะไปถึงตรงนั้นอะ เหมือนภูกระดึงเลยเนาะ

สังเกตว่าคนไม่เยอะเพราะอะไรเขาจำกัดคนขึ้นด้วยนะคนก็เลยไม่ค่อยเยอะ
คงจองคิวกันก่อนนะ ล่วงหน้าก็ต้องเตรียมตัวนะคุณผู้ชมค่ะถูกต้อง